คือทีข่าวของเราไปเห็นคนโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าน้องสาวนัดหัวหน้างานอายุเกือบหกสิบแล้วแหละ

แต่พนักงานของร้านอาหารพูดจาไม่ดีเลย
สั่งแต่น้ำก็ไม่ได้นะน้องคิง

สั่งอาหารสองอย่างก็ไม่ได้นะน้อยไป
ต้องสั่งให้มากกว่านี้แล้วก็พูดจาไม่ค่อยดีอะค่ะ
ตัวผู้เสียหายเขาก็เลยสงสัยว่าพนักงานป่วยทางจิตอะไรหรือเปล่า

แล้วก็พูดประโยคแบบนี้ออกมาออกจากร้านไป
คุณผู้ชมเชื่อไหมทางพนักงานในร้านคนนั้นน่ะ
ส่งลูกน้องให้ตามไปทำร้ายคือตามไปต่อยเลยนะคะ

จากร้านไปแล้วไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดห้องน้ำปั๊มน้ำมันในอำเภอบ้านบึงชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่สิงหาคม
ครับ คือผู้เสียหายอายุจะหกสิบแล้วนะคะ ฮะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์เล่าเอาไว้เหมือนที่มิวเล่าเมื่อสักครู่ล่ะค่ะ
เดี๋ยวขอลงรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
คือเจ้าของเฟซบุ๊คคนนี้เขาโพสต์ว่าน้องสาวพาหัวหน้าไปกินอาหาร
ตอนเข้าไปในร้านเนี่ยน้องสาวแวะเข้าห้องน้ำ
หัวหน้าก็เลยสั่งกาแฟร้านบอกไม่มี
แล้วทางร้านพูดไม่ดีบอกนี่ร้านขายอาหารไม่ใช่มานั่งชิว
สั่งน้ำอย่างเดียวไม่ได้ต้องสั่งอาหารด้วย ครับ
ทีนี้น้องสาวกลับมาที่โต๊ะก็เลยสั่งอาหารก็แล้วกันสองสามอย่าง
ทางร้านบ่นอีกว่าไม่คุ้มกับที่มานั่งในร้านเลย
ก็เลยตัดสินใจกลับดีกว่า
ก่อนจะกลับตัวหัวหน้าเนี่ยพูดคำว่าสติไม่ดีไหม
คือสงสัยว่าพนักงานในร้านเขาสติไม่ดีหรือเปล่า
เขาถึงพูดจาไม่ดีกับลูกค้า
เท่านั้นแหละทั้งคู่ก็เลยไม่เอาละร้านนี้
ย้ายไปนั่งในร้านกาแฟที่ปั๊มน้ำมัน
คุณผู้ชมคะร้านอาหารส่งลูกน้องตามมาต่อยจนดั้งหัก
หัวหน้างานที่บาดเจ็บอายุจะหกสิบดั้งหักเลือดไหล
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ
ไปถามกับผู้ชายที่ก่อเหตุอ่า
เขาบอกว่าต่อยจริงผมต่อยลูกค้าจริง
คนนี้มาด่าแฟนผม ว่าสติไม่ดีปัญญาอ่อนเขาอ้างว่าใช้คำนี้นะคะขออนุญาตนิดนึง

เลยเลือดขึ้นหน้าตามไปต่อยเลยผมพร้อมรับผิดชอบนี่เป็นเรื่องระหว่างบุคคลไม่เกี่ยวกับทางร้านผู้ก่อเหตุบอกแบบนี้ค่ะ เหมือนแบบโมโหอะพี่มีคนมาด่าแฟนเราเนาะอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางร้าน
แฟนบอกว่ามีปัญหามีคนมาด่าใช่ป่ะมาด่าว่าสติไม่ดีไม่สมประกอบ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับไม่สมประกอบ เราก็ฟังเราก็โมโหถามว่าใคร
อะไรทำไมเขามาหาเรื่องเราอะไรเงี้ยใช่ป่ะฮะเราก็ ตามครับตาม แล้วด้วยความที่เราขาดสติ
เราก็ไปทำร้ายร่างกายเขานะฮะตรงนั้นเราก็ผิดเราก็ยอมรับครับ
แล้วก็มาพูดใส่ร้ายว่าร้านเป็นต้นเหตุอย่างนู้นอย่างนี้ทำให้เสียหายอย่างนู้นอย่างนี้
ทั้งที่จริงไม่ได้เกี่ยวกับร้านเลยพี่ ทีมข่าวของเราไปคุยกับทางฝั่งคนเจ็บด้วยนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณซีกับคุณดีคุณดีคือคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตัวคุณซีเธอก็บอกว่าคือวันที่เกิดเหตุนัดคุยงานกัน
ตัวคนเจ็บเป็นเจ้านายเป็นคนต่างพื้นที่นัดคุยร้านนี้เพราะว่าเห็นว่าร้านมันบรรยากาศดี
ตอนเกิดเหตุเธอเข้าห้องน้ำมีพนักงานหญิงมารับออเดอร์
ตัวคุณดีที่คนที่เป็นคนเจ็บอะค่ะก็นั่งอยู่แต่คุณดีบอกว่ากินข้าวมาแล้ว
เดี๋ยวรอน้องผู้หญิงที่ไปห้องน้ำมาสั่งอาหารก็แล้วกันนะรอน้องเขากลับมาจากเข้าห้องน้ำก่อน
แต่พนักงานของร้านบ่นไม่หยุดเลย บ่นสามรอบสี่รอบบ่นในลักษณะที่ว่า
ร้านอาหารนะ จะมานั่งเฉยๆได้ยังไงไม่สั่งอะไรอะไรแบบเนี้ย ครับ
ทีนี้ตัวคุณดีเขาเลยสงสัยว่าเอ๊ะพนักงานของร้านเป็นอะไรหรือเปล่า
พูดซ้ำไปซ้ำมาวนไปเวียนมาสติไม่ดีหรือเปล่าสติไม่สมประกอบหรือเปล่า
ป่วยหรือเปล่าป่วยทางจิตหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้คุณซีออกมาจากห้องน้ำก็เลยตัดสินใจว่างั้นสั่งอาหารก็แล้วกัน
สั่งอาหารสองอย่างและสั่งน้ำด้วยพนักงานบอกว่าสั่งน้อยเกินไป
นี่ไม่ใช่คาเฟ่นะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวฟ้องนะ จะฟ้องลูกค้าด้วย อืม ฟ้องด้วย เรื่อง
หมินประมาทที่มาว่าว่าสติไม่ดีสติไม่สมประกอบ
เธอบอกว่าคุณซีบอก เห็นท่าไม่ดีบอกเจ้านายก็คือคุณดี
ย้ายร้านเถอะไปนั่งร้านกาแฟก็ได้ไม่เอาแล้วร้านนี้ไปนั่งร้านกาแฟอยู่ห่างออกไป
และตอนออกจากร้านอาหารพนักงานของร้านตะโกนด้วยนะไปเลยไปเลย
ก็นึกว่าจะจบเท่านั้นแต่มันไม่จบไงคะ
ส่งผู้ชายมาต่อยคุณดีจนเลือดกำเดาไหล
พื้นคาห้องน้ำมาแล้วเขาเสียชีวิตเคสนี้เป็นยังไงคือก็เลยบอกว่าเออมันรุนแรงเกินไปไหมพอจังหวะที่เรากำลังหอบทุกอย่างแล้วก็เอาพี่เขานั่งรถไปส่งที่โรงพยาบาลน่ะมีร้อยเวรมีร้อยเวรมาสายตรวจมาเราเปิดกระจก แจ้งเลยบอกว่าร้อยเวรมีคนถูกทำร้ายร่างกาย
ตัวนี้ก็ยังอยู่นะก็ยังตะโกนใส่ร้อยเวรบอกว่า
มันมาว่าแฟนผมมาว่าแฟนผมว่าสติไม่สมประกอบ
คืองงมันหนักเกินไป
บอกเรารู้แล้วแต่เราสั่งไม่ใช่ว่าเราไม่สั่ง
แต่คือสั่งน้อยเกินไปคือไม่ได้แล้วเราก็คือจบ

คือตาเนี่ยช้ำยังเบลออยู่เลย
รอผลเอ็กซาเรย์ร่างกายเพิ่มเติมนะคะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นนัดเจรจากับผู้ก่อเหตุก่อน
จะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติม